คุณผู้ชมครับเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบ

แต่ว่ามีพี่โชเฟอร์แท็กซี่นะครับ
แม้บอกว่าจะทำงานหาเช้ากินค่ำ
แต่ถ้าช่วงแบบนี้ขอช่วยเหลือสังคมด้วยกัน

มีแจกบนรถเลยนะฮะ

เขาโพสต์นะฮะภาพรถแท็กซี่ที่ข้างในเนี่ย

หน้ากากอนามัยยาดมขนมนะครับ
แล้วมีป้ายข้อความติดไว้หลังเบาะบอกว่า

ขอให้คนที่ไม่มีและไม่ได้เอามาฟรี

ถึงผมไม่มีผมก็จะให้ต่อไปนะครับ
ไม่ใช่มีแค่หน้ากากอนามัยอย่างเดียวนะครับ
มีน้ำลูกอม

ยาแก้เมารถก็มีหน้ากากอนามัยก็มี
ไม้พันสำลีคัตเติ้ลบัตรยังมีเลยฮะ

มีหมอนด้วยนะฮะผู้โดยสารหนุ่มคนนี้นะฮะ
โพสต์เล่าบอกว่าเรียกแท็กซี่คันนี้นะครับ
บนรถนะฮะประทับใจมากๆเลยพี่โชเฟอร์
หมอนไวไฟจึงนำเรื่องนี้มาโพสต์ไว้นะครับ
เพราะอยากจะให้ทุกคนมาใช้บริการรถแท็กซี่
หมายเลขทะเบียนนะครับหนึ่งมมคควายสองหกสองแปดกันเยอะ
โชเฟอร์แท็กซี่เล่าบอกว่ารายได้ต่อวันไม่เยอะหรอกนะฮะ
แต่อยากจะคืนกำไรให้กับลูกค้าบ้าง
แต่ก็มีลูกค้าบางคนไม่ชอบนะไปเขียนตำหนิในแอปพลิเคชันแกรปว่า
สกปรกรถรกอะไรแบบนี้
ก็ มีน้ำใจก็ดีคุณลุงก็รักษาความสะอาดร่วมไปด้วยนะครับ
เพราะว่าบางทีเนี่ยเดี๋ยวมันจะ
การที่มันจะสะอาดซะมันจะไม่สะอาด
คนที่ไปหยิบของคุณลุงเขาใช้เนี่ย

ก่อนอันนี้ซื้อหน้ากากอนามัยเก็บเอาไว้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน
ก็ราคาเดิมก็ยังไม่ได้แบบแพงมากเท่าไห